คุณปนัดดานะคะ เกิดปีฉลูปีมะโรงปีมะแม่ปีอะไรเนี่ยนะ
เป็นธาตุดินทั้งหมดเลยมีปีฉลูมะแม่ปีจอมะโรง
ฟังกันว่าธุรกิจไหนทำแล้วรุ่งบ้างหมอไก่
นะคะคนที่เกิดปี ธาตุดินคือปีอะไรบ้าง
ฉลูมะแม่ปีจอมะโรง
ธุรกิจอะไรที่ทำแล้วแบบรุ่งเลยรุ่งเลย
ก็คือเป็นธุรกิจที่แบบเขาเรียกว่าถูกฉลกนะก็คือธุรกิจธาตุดิน
ธุรกิจธาตุดินเนี่ยก็คืออะไรที่ตั้งอยู่บนดินเนี่ยแหละ

ไม่ว่าจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์พวกพัฒนาที่ดิน
ที่ดินที่แบบมีราคาที่แบบอาจจะต่ำ
เราพัฒนาให้มันแบบราคาสูงขึ้น

เพราะว่าสร้างบ้านขายหรือว่าพวกแบบหอพักพวกนี้

แล้วธุรกิจที่อาจจะทำให้โอ้โหรวย

ก็คือพวกธุรกิจธาตุน้ำ ธุรกิจธาตุน้ำใช่ก็คือพวกของกิน ขายน้ำอย่างนี้เหรอคะ

ตะกี้เห็นคุณใบตองกินอย่างนั้นก็คือพวกธาตุน้ำ
ดิฉันก็เหมาะนะคะดิฉันเกิดปีมโรงนะคะ

ใช่ค่ะถูกต้องเหมาะกับการกินมากค่ะ

ธุรกิจไหนที่ทำแล้วโอ้โหเหนื่อยจัง
ธาตุไม้คือ ธาตุไม้ก็คือพวกแบบประสุทธิ์
พวกแบบว่าเกษตรกรรมหรือว่าอะไรก็ได้ที่แปรรูปมาจากไม้

ค่ะอย่างสื่อสิ่งพิมพ์

นอกจากนั้นมีเคล็ดลับในการเสริมดวงให้คนธาตุดินไหมคะ?
อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้วางลูกโลก

ใช่ที่เราเคยเห็นมันจะมีขาตั้งนิดนึงใช่ไหม
ลูกกลมที่มันหมุนได้ตามภาพเลยคุณผู้ชม
วางเอาไว้บนโต๊ะนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงให้ธุรกิจของเรามันกว้างไกลมากยิ่งขึ้น

แล้วเราก็ควรจะตกแต่งร้านค้าหรือว่าออฟฟิศของเราเนี่ย
ด้วยสีโทนท่าดินก็คือสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลือง

เรามีวิธีการเสริมดวงบนโต๊ะทำงานไหมคะว่าวางอะไรแล้วจะรวยเฮ่งกันไป

ค่ะเรื่องของถ้าเราอยากเสริมดวงเรื่องการงานล่ะคะหมอไก่
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะให้การงานเนี่ยเจริญก้าวหน้าชนิดได้แบบคนอื่นเนี่ยตามเราไม่ติดฝุ่นเลย
ให้เราเนี่ยวางต้นไม้ต้นเล็ก ต้นไม้แบบนี้
ใช่ค่ะเอาไว้บนโต๊ะทำงานจิ๋วอย่างนี้

ควรจะวางเอาไว้ทางด้านขวามือขวามือบน

มือคือทางด้านนี้คือเราหันหน้าเข้าโต๊ะทำงานวางไว้ขวามืออย่างนี้
ก็คือของที่นิ่งไม่ขยับเราควรจะวางไว้ทางด้านขวา

ร่ำรวยแบบว่าทำการค้าได้กำไรเยอะให้เราเนี่ยวางของที่แบบมันเป็นน้ำน้ำอะ

เออจริงของกินเนี่ยน้ำที่กินได้เนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะหยิบไปกินหรือเปล่า

ฝั่งซ้ายไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรูปทรงอะไร

เราควรจะแบบจับให้มันแบบขยับขยับบ่อย

ที่มันแบบเป็นน้ำอย่างนี้นะ
แล้วถ้าอยากจะเรื่องความรักให้มันแบบดีไปด้วยควบ
คู่กับการงานวางอะไรดีคะหมอไก่

ไม่มีอะสิไม่ได้ดอกไม้สดมานานมากแล้วเนี่ย

ใครอาจจะไม่สะดวกอาจจะเป็นวางดอกไม้อื่นก็ได้
ดอกไม้แห้งก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเป็นภาพดอกไม้ก็ได้

อะไรก็ได้ที่นิ่งเราไว้ทางด้านขวาจะดี

เอาไปไหว้พระเถอะขอบคุณค่ะ
มาดูกันคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาถามกันนะคะ
ว่าเกิดปีนักศัตริย์ปีนี้ทำอาชีพอะไรเหมาะสม

ดูคนนี้นะครับคุณตรการนะครับเขาเกิดปีกุล

อยากรู้เรื่องของงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าจะเป็นอย่างไรครับ
จริงคนที่เกิดปีกุลเนี่ยพื้นฐานนะ

คนที่หมดความตั้งใจอะไรง่าย
ถ้าสมมุติว่าสามารถแบบคงความตั้งใจนี้ไว้ได้ตลอดเนี่ย

แล้วเราก็ปฏิบัติตามแผนเนี่ยถือว่าโอ้โหโอเคเลย

ต้องวางแผนเอาไว้แล้วก็อย่าเพิ่งหมดไฟง่ายนะ
บีบคงบีบแขน อีกสักคน

คุณปันท่านนี้เกิดปีวอกนะครับ
เขาบอกว่าขายอะไรดีถึงจะรุ่งครับคนเกิดปีวอก
จริงคนเกิดปีวอกนะก็คือคนธาตุทอง
คนธาตุทองเนี่ยเหมาะสำหรับการทำพวกแบบว่า
พวกขายพวกเครื่องอุตสาหกรรมก็ได้

ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งไลน์มาทักทาย

ดวงชะตาวันนี้กันด้วยค่ะครับขอให้คุณผู้ชมนั้นสุขมากๆโชคดีในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกกันเฮงๆรวยๆกันนะครับส่วนช่วงนี้ลากันไปแล้วครับทั้งสามคนเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ และวันพรุ่งนี้ด้วย